คุณผู้ชมครับไม่ว่าการเลือกตั้งสอสอจะเกิดขึ้นวันไหนก็ตามนะครับ
แต่ว่าในช่วงเวลานี้สิ่งที่นักการเมืองทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่สามารถทำได้
ก็คือการสื่อสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดีย
เป็นการสื่อสารไปยังประชาชนหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่ต้องการให้รับรู้รับทราบ
ว่าตัวเองหรือว่าพักการเมืองที่ตัวเองสังกัดอยู่นั้น
มีกิจกรรมมีความเคลื่อนไหวมีท่าทีอะไรยังไงบ้าง

ในห่วงเวลาที่ฝ่ายการเมืองยังไม่สามารถขยับก้าวจังหวะการเตรียมความพร้อมสู่การเลือกตั้งได้
คำสั่งล็อกของคอสชที่ห้ามทำกิจกรรมทางการเมือง
แต่สิ่งที่ยังมีให้เห็นเป็นระยะคือการสะท้อนมุมมองต่าง
ที่เกี่ยวกับแนวนโยบายของรัฐบาลเหตุการณ์ในสังคม
รวมถึงความเคลื่อนไหวของตัวเองกระทั่งการตอบโต้ทางการเมือง
รวดเร็วและเข้าถึงมากที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นในนามส่วนตัวหรือในนามพัก
อย่างนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ว่าไม่ท้อต่อการสู้ศึกเลือกตั้ง
และพร้อมชูจุดยืนขันอาสาแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนเป็นอันดับแรก
ทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด

ประเทศต้องได้ประโยชน์สูงสุด

ผู้ถือหุ้นรับคนสุดท้าย
ถ้าขยายสเกลเพิ่มยิ่งขึ้นก็คือ

ขณะที่พักเพื่อไทยก็ให้สมาชิกแต่ละคน
เดินหน้าสื่อสารผ่านโซเชียลส่วนตัวให้มากขึ้น

รวมไปถึงการแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่าง

การใช้โซเชียลมีเดียของพักในทุกช่องทาง
ให้ทันสมัยชัดเจนมากขึ้น โดยมีลูกไม้ใต้ต้นคนรุ่นใหม่ของพรรคชาติพัฒนาพร้อมทีมงานมาดูแลประชาสัมพันธ์กิจกรรมของคณะกรรมการบริหารพรรคผู้สมัครสสระหว่างลงพื้นที่
เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปยังกลุ่มเป้าหมาย

แต่ระหว่างนี้ก็ยังนำเสนอกิจกรรมต่าง

ต้องบอกอย่างนี้ว่าหลายๆพรรคนะครับ ก็รวมถึงพรรคเราเนี่ย
เราก็เห็นแล้วว่าทุกคนพูดว่าคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ รุ่นใหม่
ซึ่งอายุอย่างที่บอกก็คงต้องอยู่ที่บอกนะสิบแปดถึงสี่สิบห้าผมก็ยังใหม่อยู่นะ

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยน นะครับ
เป็นเรื่องซึ่งถ้าเราตามไม่ทัน
เราก็จะลอสไงสิ่งที่ควรจะ โปรโมทออกไป

เราก็จะไม่ได้อยู่ใน position ใด position หนึ่ง
ไม่ต่างจากน้องใหม่ทางการเมืองอย่างพักอนาคตใหม่
ที่มีเป้าหมายชัดเจนหวังจะได้คะแนนเสียง
คนรุ่นใหม่ที่นิยมใช้โซเชียล
จึงเห็นความเคลื่อนไหวของหัวหน้าและสมาชิกพัก
สื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายผ่านช่องทางนี้

นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการสื่อสารบนโลกออนไลน์
ของบรรดานักการเมืองหรือพักการเมือง
เพื่อบอกเล่าความเคลื่อนไหวต่างในขณะนี้

นับถอยหลังเข้าสู่วันเลือกตั้งดังขึ้น
ความเคลื่อนไหวเหล่านี้จะทวีความเข้มข้น
และอาจเป็นพลังหนึ่งที่จะเป็นตัวแปรสำคัญ
ต่อการตัดสินใจกาบัตรเลือกตั้งด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน